ช่วงนี้มาดูเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่

บางทีล็อกรถไม่ได้เพราะมีคนร้ายปล่อยสัญญาณรบกวน

ไม่ได้หันไปมองว่ารถของเราล็อกหรือยัง

สุดท้ายอาจจะโดนตัดสัญญาณรีโมทก็ได้นะฮะ
และทีนี้คนร้ายก็จะเข้าไปขโมยของที่อยู่ในรถนะคะ

และตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้นะคะ
นายสุทัศน์รัตนคูหาอายุห้าสิบแปดปี
ถูกตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่ค่ะ
จับกลุ่มตัวพร้อมของกลาง
เป็นกุญแจรีโมทสำหรับกด
เพื่อที่จะกวนสัญญาณรีโมทรถยนต์สองอันด้วยกัน

และเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุค่ะ
เนื่องมาจาก สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายขับรถกระบะไปจอดไว้ริมถนนช้างม่อย
โดยผู้ต้องหาแอบอยู่ใกล้กับรถยนต์
เมื่อผู้เสียหายลงจากรถแล้วก็กดรีโมทล็อกรถนี่แหละ
โดยคิดว่าประตูรถของตัวเองล็อกไปเรียบร้อยแล้ว

แล้วปิดล็อกแล้วจริงหรือยังนะคะ
แต่ทีนี้ผู้ต้องหาดักซุ่มอยู่
แล้วก็กดตัวตัดสัญญาณรีโมท
เพื่อที่จะเป็นการรบกวนสัญญาณของรีโมทไม่ให้ล็อกประตูได้
และหลังจากนั้นก็เข้าไปขโมยเงินจำนวนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ซึ่งอยู่ในรถหลบหนีไป
จากการสอบสวนผู้ต้องหาเขารับสารภาพบอกว่า
ทำแบบนี้มาแล้วสามครั้งค่ะ
ไปดูขั้นตอนการทำงานของคนร้ายหน่อยค่ะ
กุญแจที่ใช้รบกวนสัญญาณนะครับ ลักษณะก็เป็นกุญแจทั่วไป แต่จะกดปลดล็อกค้างไว้เพื่อที่จะใช้รบกวน
ญาณไม่ให้ไม่ให้รถเนี่ยล็อกได้ครับเดี๋ยวจะลองให้เดี๋ยวจะลองให้
ทางนี้กดล็อกรถแล้วก็ใช้กุญแจรีโมทกดค้าง
ปลดล็อก นี่นี่ปลดล็อกครับ อันนี้ปลดล็อกแล้ว นี่ปลดล็อก แล้วสมมติว่าเป็นผู้เสียหายกัน
ลังจะล็อกอันนี้กดขันสัญญาณค้างไว้ กดไม่ติด นะฮะ
มันจะกดไม่ติดนะฮะอันนี้กดปุ่ม กดปุ่ม ล็อกแล้วนะฮะ แต่กดไม่ติดนะฮะกดกด ปุ่มล็อกล็อก กดไม่ติด

ซึ่งตำรวจเชียงใหม่ก็ฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยบอก
การจอดรถไว้ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆหรือว่าริมถนนหากกดรีโมทล็อกแล้ว
ควรจะกลับไปทดลองเปิดประตูดูอีกสักครั้งหนึ่ง

ลองเปิดดูโดยเฉพาะการเปิดต้องเปิดถ้าเป็นสี่ประตู

หากยังเปิดได้ตำรวจบอกเปลี่ยนที่จอดเถอะ
จอดที่จุดอื่นเพราะอาจจะมีคนร้ายแอบซุ่มคอยเราอยู่แถวนั้น
คอยตัดสัญญาณเราแล้วก็ขโมยของในรถของเรานะครับ